คุณผู้ชมครับที่สมุทรปราการวันนี้ตำรวจต้องใช้ปืนไฟฟ้าอีกแล้วนะฮะ ค่ะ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
เดี๋ยวรอฟังนะฮะ นี่ ปึ้งเข้าไปเนี่ย ปืนไฟฟ้ายิงไปแล้ว ทีนี้ก็เข้าชาร์จตัวเลยนะครับ
ท้องที่สพเมืองสมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ
ระงับเหตุชายเมายาคลุมคลั่ง
เป็นบ้านหลังหนึ่งที่ตะบนแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
นี่ฮะโบ๊ทเขาอยู่บนชั้นสองของบ้านก็ตามภาพเลยครับ
กันไกลยาวสักหกนิ้วได้นะครับโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่อง
คือตำรวจชุดที่อยู่ด้านในเนี่ยบอกว่า
ตอนที่พยายามจะไปเจรจาเกลี้ยกล่อมให้เขาวางกันไกลเนี่ย

คือโบ๊ทเนี่ยเหมือนกับเดินถือกันไกลจะมาหาตำรวจ
จะพุ่งเข้ามาเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
จำเป็นต้องใช้ปืนช็อตไฟฟ้าเนี่ยยิงเข้าใส่
เพื่อระงับเหตุนะครับแล้วก็คุมตัว
ผมก็บอกเรียกชื่อเขานะครับบอกโบ๊ท
ใจเย็นทิ้งกันไกลก่อนก่อนแล้วค่อยคุยกันนะ

แต่เขาเนี่ยมีท่าทีนะครับ
พอลุกขึ้นปุ๊บเขามีท่าทีคุกคามนะครับ
เดินเข้ามาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ผมเนี่ยเพื่อลดการสูญเสียนะครับ
จึงตัดสินใจใช้ปืน taser กันนะครับ

ได้ทำทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หลังจากระงับเหตุได้คุมตัวโบ๊ทได้
ตรวจค้นในห้องในบ้านในตัวเขา

แต่เรื่องนี้ก็ไม่ต้องสืบมากนะครับ

ปัสสาวะเนี่ยพบว่าเสพสารเสพติด
โบ๊ทเขาก็ยอมรับว่าเขาไปเสพยาบ้ามา ค่ะ

ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องการเสพยาเสพติดเข้าไปนะครับ
นี่ค่ะคือทุกครั้งที่เราเล่าข่าว
การใช้ปืนช็อตไฟฟ้าของเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมจะส่งข้อความมาถามด้วยความสนใจเยอะมาก
อย่างภาพเมื่อกี้นี้เอ๊ะมันเจ็บขนาดนั้นเลยหรือว่า
หรือว่าเขาร้องแบบเยอะเกินอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมถามเยอะเพราะคุณผู้ชมบอกว่ามันน่าสนใจมากนะ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปหาข้อมูลมาให้เพิ่มเติมนะคะ

จากคุณวิมลวันธรรมภักดีค่ะ วินาทีนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยครับต้องการช่วยตัวประกันให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ นั่นคือผลสำเร็จของการ
ตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ

รับคำสั่งตรวจสอบอาวุธประจำกาย

กุญแจมือปืนประจำกาย
และที่ขาดไม่ได้คือปืนไฟฟ้า
อาวุธชนิดใหม่ที่ถูกนำมาใช้ตั้งแต่ปี สองพัน
กระแสไฟฟ้าถูกส่งผ่านปลายกระบอกปืนไปยังสายไฟบาง
ปลายทางคือเข็มลูกดอกสองอัน
พุ่งตรงเข้าที่เป้าหมายบริเวณลำตัว
ทำหน้าที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าภายในห้าวินาที
ด้วยจำนวนโวลต์ไฟฟ้าที่ผ่านการทดสอบแล้วว่า

แต่จะทำให้คนร้ายกล้ามเนื้อหดเกร็ง
สมองไม่สั่งการร่างกายชั่วขณะ

แค่อาจจะทำให้แค่ตันลงไปแล้วก็

ซึ่งผ่านการรับรองจากทางการแพทย์
แล้วก็มีมีคู่มือนะครับแล้วก็ ผ่านการทดสอบนะครับ

มีระยะหวังผล หกถึงเจ็ด เมตร

ทั้งสองอันต้องปักเข้าที่เป้าหมายพร้อมกัน

เพราะเป็นปืนที่ตัดกระแสไฟฟ้าด้วยตัวมันเอง
แต่หากยิงพลาดเป้าคนร้ายเข้าประชิดตัว
ตัวปืนยังทำหน้าที่ช็อตไฟฟ้าได้อีกด้วย
จะไม่ให้เจ้าหน้าที่ที่ไม่เคยผ่านการฝึกอบรมพกตัวปืน Taser กันแล้วออกไปปฏิบัติหน้าที่
ก่อนที่ตัวเจ้าหน้าที่จะไปพกเนี่ยนะครับ คนจะต้องถูกถูกยิงมาก่อน
เพื่อที่จะให้รู้ว่าปืนที่เราใช้เนี่ยนะครับมีมาตรฐาน
ก็คืออุปกรณ์ทางเลือกในระดับการใช้กำลัง
เป็นวิธีการจับกลุ่มนะครับหรือว่าเป็นการป้องกัน
นะครับ ภยันตรายที่ใกล้จะถึง
เทรเซอร์ปืนไฟฟ้าสัญชาติอเมริกัน
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดซื้อกว่า สามพัน กระบอก
เพื่อให้สถานีตำรวจทั่วประเทศได้นำไปใช้ในการระงับยับยั้งเหตุต่างๆ
โดยผู้ใช้ต้องผ่านหลักสูตรกว่า หก ชั่วโมงในรอบ สิบสอง เดือน
ตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษเป็นหน่วยงานแรกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ขณะดำรงตำแหน่งรักษาการผู้กำกับปพ.
ที่นำปืนช็อตไฟฟ้ามาใช้ร่วมกับอาวุธประจำกายและดิ้ว
เพื่อเป็นหนึ่งในทางเลือกในการหยุดยั้งคนร้ายโดยไม่ต้องสูญเสียชีวิต
และตำรวจไม่ต้องตกเป็นจำเลยของสังคม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน